ไปดูความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของร่างรัฐมนุนกันบ้างนะครับ
ซึ่งทางด้านของรองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ

การให้รัฐสภาลงมติเลือกนายกรัฐมนตรี

ผลักดันการปฏิรูปประเทศได้
ขณะที่ประธานกรรมการร่างรัฐมนูล
หรือว่ากรทก็ยืนยันนะครับว่า

สอดคล้องกับคำถามพ่วงประชามติ
จะต้องหารือกับตัวแทนของสนชก่อนนะครับ

เปิดเผยภายหลังจากการหารือกับ

สนชเตรียมส่งตัวแทนเข้าร่วมพิจารณา

ให้ตรงตามเจตนารมณ์ของคำถามพ่วง
ในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้นะครับโดยการปรับแก้ไข
สนชว่าอธิบายให้ประชาชนเข้าใจอย่างไร เพราะไม่สามารถไปขยายหรือว่าตัดทอนเกินเจตนารมณ์ได้
ส่วนมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ที่กำหนดข้อยกเว้นกรณีไม่สามารถแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี
ในบัญชีรายชื่อตามที่พักการเมืองเสนอได้
กรทเห็นว่าผู้ที่มีสิทธิ์ในการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรี
ควรเป็นสอสอตามที่ร่างรัฐมนุนกำหนด
หากตรงกับเนื้อหาของสนชก็ถือว่าเป็นเรื่องดี
ส่วนประเด็นวาระเริ่มแรกที่ให้สวมีส่วนร่วมเลือกนายกรัฐมนตรี
น่าจะหมายถึงวาระเริ่มแรกภายหลังจากมีสมาชิกรัฐสภา
นายมีชัยยังระบุด้วยนะครับว่าการจัดตั้งพักการเมือง
จะทำได้ยากตามรัฐมนูลใหม่หรือไม่
ก็ต้องดูที่กฎหมายประกอบรัฐมนูญว่าด้วยพักการเมือง

ส่วนนายสุรชัยก็ระบุนะครับว่าเจตนารมณ์ของคำถามพ่วง
ต้องการให้ในช่วงเปลี่ยนผ่าน ห้า ปี
ที่ประชุมร่วมรัฐสภามีส่วนเลือกนายกรัฐมนตรี
โดยต้องไม่ให้กระทบข้อกำหนดหลักในร่างรัฐมนูล
และไม่ให้ประชาชนเกิดความสับสนกับวิธีการเลือกนายกรัฐมนตรี
และมั่นใจนะครับว่าในช่วงเปลี่ยนผ่าน ห้า ปี
สสและสวในอนาคตจะมีส่วนช่วย
ในการปฏิรูปประเทศเดินหน้าต่อได้
นักการเมืองต้องปฏิรูปตัวเอง
ไม่เล่นการเมืองแบบเดิมครับ